ไทยรัฐ เมียตำรวจกับเมียตำรวจโอ้โหทะเลาะกันลั่นแฟลตเลยครับนะฮะ
เรื่องมาจากเลี้ยงวัวแล้วปรากฏว่าวัวเนี่ย
ไปโดนชนเอากับรถป้ายแดงของอีกฝั่งหนึ่ง บรรยากาศเลยเป็นแบบนี้ครับ
ไอ้ที่มึงแปะกูทุกวันเนี่ย แค่อะไรในหลักฐานว่าแขทำหน่อยมาสมควรที่ทำอย่างนี้ไหม เอ้าในในหลักฐานว่าบอกแข มันสมควรที่จะพูดอย่างนี้ไหมโตขนาดนี้แล้ว ไม่ อย่าจับกูอย่าจับพี่อย่าจับพี่ไปจับเมียเอง ไปจับเมียเอง มาทำร้ายร่างกายคนอื่น

เรื่องหนูให้อันนี้ฟังมาบอกว่า

อย่างนั้นอย่างนี้ไม่พี่บอกว่าพี่ไม่เคยนินทา มา
ออกมา ไม่ว่าสมควรจะทำอย่างนี้ไหมไม่อยากเอาชื่อตัว

ชีพไม่มีอันนี้อย่างนี้หรอกคนเป็นผู้ใหญ่เขาไม่สมควรที่จะทำแบบนี้ ยอมยอมโดนเลย
สมควรที่จะทำแบบนี้ไหม ก็ยังว่าแหละคนไม่มีการศึก

ถ้าเอว่าคนอื่นมาสมควรที่ทำแบบนี้ไหม
ว่าไม่เคยนินทาว่าอะไรคนอื่นฉันมีแต่พูดเรื่องคนอื่นนู่น โอ้โหขิงก็ราข่าก็แรงครับคุณผู้
ใครอะเสียงสุดท้ายตำรวจหรือเปล่า?
น่าจะเป็น ตำรวจ ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละ จะจับ ใครอะอืม
นะมาฮะเนี่ยฮะ
คือด่ากันอยู่หน้าห้องปะทะกันหลายรอบแล้ว
จนสามีที่เป็นตำรวจของทั้งสองฝั่งนะครับ
คุณพระราพรคุณผู้ชมต้องเข้ามาห้ามกันทั้งคู่เอาไว้
แต่ทั้งคู่ไม่หยุดด่ากันไปด่ากันมา
จังหวะสุดท้ายฝั่งผู้ก่อเหตุบุกเข้ามาประชิดตัวครับ
ก็แหมเหมือนจะได้ลงไม้ลงมือกันแล้วนะ

เหตุเกิดที่แฟลต์ตำรวจแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินครับ
คุณผู้ชมครับฝั่งก่อเหตุสวมเสื้อสีแดง
ส่วนฝั่งที่ถ่ายคลิปเธอเป็นพยาบาลเป็นผู้เสียหาย
ส่วนต้นสายปลายเหตุในทีมข่าวสอบถามจากทางคุณพยาบาลก่อนนะครับ

รถของเธอเพิ่งจะถอยป้ายแดงแจ๋เลย

วัวของฝั่งคู่กรณีมาชนได้รับความเสียหาย
ฝั่งคู่กรณีไปคุยกับสามีนะฮะ
ก็ขอให้ปกปิดเรื่องเอาไว้เพราะกลัวเธอจะเอาเรื่อง

พอไปถามหาความรับผิดชอบคู่กรณีบอกไม่รับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบก็เลยมีปัญหากันเรื่อยมาครับ

ก็คือว่าแฟนหนูค่ะได้ขับรถหนูซึ่งออกมายังไม่ยังไม่ถึงสามเดือนค่ะ

แล้วทีนี้วัวของคนที่มาทำร้ายหนูอะค่ะ
เขามาชนซึ่งตอนนั้นหนูก็ยังไม่รู้

แล้ว ผู้หญิงที่มาทำร้ายหนูเขาบอกว่า ครับ

แล้วเขาไปบอกซึ่งเขาก็น่าจะไปบอกคนอื่นว่า
หนูเรียกเอาแพงอะไรนู่นนี่ซึ่งตอนแรกหนูยังไม่ได้เรียก

คือเขาไม่เคยมาคุยกับหนูคุยแต่กับแฟนอย่างเดียวค่ะ
แล้วเขาก็ว่าหนูไปพูดแขะใส่เขา
หนูก็ตามคลิปอะค่ะว่าหนูไปพูดแขกอะไรใส่เขา
ก็ไม่เห็นเขาอันนี้อะไรเขาก็มาทำร้ายหนู
ตามคลิปค่ะ

ทีมข่าวไปคุยกับแม่ของผู้เสียหาย

ลูกสาวโทรมาเล่าให้ฟังแล้วว่าถูกเอาท่อนเหล็กนะฮะ
แล้วก็รองเท้าเนี่ยมาทำร้ายจน
เขียวช้ำเลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วด้วยยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอันนี้รอยที่วัวมาโดนใช่ไหมเนี่ยครับ

ไปคุยกับฝั่งผู้ก่อเหตุบ้าง
เขาก็เล่าเรื่องของฝั่งเขาว่า
เรื่องที่วัวไปชนเนี่ยเธอก็ไม่แน่ใจหรอกมันจริงหรือเปล่า

แล้วก็จอดอยู่ใกล้กับที่ที่เธอเลี้ยงวัว
แต่ฝั่งนั้นเรียกค่าเสียหายพันห้า

ผ่านไปสี่วันฝั่งนั้นมาเรียกค่าซ่อมรถอีกสองหมื่น
ว่ามันเกินความจริงไปหรือเปล่า
ถ้าอยากจะฟ้องก็ไปฟ้องเอาครับ

ไอ้ที่สี่วันมานี่มันด่าแฝะเรานี่หว่า

ทีนี้ข้าวโพดมันอยู่หน้าบ้าน

เอาไปทิ้งสิเอาไปทิ้งไกล
มันเหม็นคนอื่นอยู่ในสังคมคนอื่นรู้จัก

รู้สึกอยู่ว่าตัวเองผิดที่ว่าไปทำเขาที่บ้านแต่ว่ามันฟิลขาด ก็ยอมรับตัวเองเนาะ แต่ไม่ได้ใช้ ยอมรับเลยว่า ไม่ได้ใช้ไม้ไม่ได้ใช้เหล็กไม่ได้ใช้รองเท้าตบเขา อืมนะฮะเรื่องนี้จะจบยังไงนะ
พอมันมีชนวนแล้วนะคราวนี้มันบาน
ปลายไปหมดเลยทุกเรื่องทุกเรื่องมีปัญหา

หมายนะคะระวังตำรวจจับนะคะ